เปลี่ยนเสิร์ฟมาครับที่อัชราพรคงยศ
จีนต้องแก้ไขมาเอาแล้วครับล้นมาเข้าแดนของไทยครับ
โอกาสบุก เลือกมารุกด้านหลังตำแหน่งหกครับ
ลงดีซะด้วยครับอัชราพร
โอ้โหตรงกลางบล็อกพอดีเลยครับ